ดูเรื่องของในบอยหน่อยค่ะในบอยคนนี้เนี่ย
เขามีภรรยาอยู่แล้วแล้วเวลาที่ภรรยาเขาไปทำงาน
เข้ากะกลางคืนเขา เลือกที่จะไปขโมยชุดชั้นในชุดชั้นในของผู้หญิงนั่นแหละเอามาสูดดมเอามาสำเร็จความใคร่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ไปรวบตัวได้นี่คุณผู้ชมโอ้โหไปเจอยาเสพติดด้วยนะ ไปเจออาวุธด้วยอะค่ะ แล้วก็เจอชุดชั้นในที่ขโมยของผู้หญิงมาเนี่ยนะคะโอ้ยแล้วมีหลายไซส์หลายขนาดเลยค่ะกองอยู่เต็มห้องพักของนายวีรค่ะ อา ๆค่ะ ชัยเตโชหรือว่านายบอยนายบอยอายุสามสิบแปดปีค่ะ
ซึ่งตำรวจสถานีตำรวจนิคมอุตสาหกรรมลำพูนเนี่ยเขาไปจับกลุ่มก็ตะลึงเลยนะ
เพราะว่าชุดชั้นในมันเยอะมากเรียกว่าเป็นคลังสะสมชุดชั้นในเลยอะ
เกลื่อนอยู่กลางห้อง ใส่ถุงพลาสติกก็มีนะ ค่ะ
ใส่ถุงดำก็มีใส่กล่องกระดาษก็มีเยอะไปหมด
เจอยาบ้าอีกสองเม็ดเจอเครื่องกระสุนปืนขนาดจุดสี่ห้าอีกสี่นัด
ก็เลยยึดเอาไว้เป็นของกลางนะคะแล้วก็การจับกลุ่มเนี่ยเกิดขึ้น
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งว่าในบอยมียาเสพติด
มีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายพอเข้าไปจับกลุ่มตอนแรกจะจับกลุ่มยากับเครื่องกระสุนปืนก่อน
แต่สิ่งที่ไปเจอเนี่ยดูสิชุดชั้นในเพียบจริง
นึกว่าเอามาขายเปล่าเลยเออคือเอามาเนี่ยในบอยเขาบอกว่า
ผมเนี่ยเป็นคนที่มีอารมณ์ทางเพศสูง พอผมเสพยาบ้าแล้วผมก็ชอบในกลิ่นชุดชั้นในผู้หญิง
ผมก็เลยจะต้องตระเวนขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะไปขโมยชุดชั้นในตามหอพัก
ในเขตนิคมอุตสาหกรรมลำพูนทุกคืนเลย
บ้านเขาเนี่ยอยู่ที่ตำบลบ้านกลางที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนไง
พอไปขโมยเสร็จแล้วปั๊บก็กลับมาที่บ้านพัก

เมียผมออกไปทำงานกะกลางคืนเมื่อไหร่ผมก็ออกเหมือนกัน
ไม่ได้ไปทำงานหาตังค์นะไปขโมยชุดชั้นในมา
แล้วก็เอาไปซ่อนเอาไว้ไม่ให้เมียผมเห็น

จนถึงตอนนี้คือเป็นปีแล้วอะค่ะ
เป็นข่าวแบบนี้ภรรยาคงทราบเรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณผู้ชมดูดิเยอะมาก ซ่อนยังไงอะ เยอะจริง
เนี่ยเขาพยายามใส่ถุงดำบ้างไงคุณสุภาษา
ใส่กล่องบ้างแล้วก็ติดเทปทำให้หนูเหมือนมีของอะ

ทีนี้เมื่อปีหกสองเนี่ยมันมีเหตุพวกคนร้ายขโมยชุดชั้นในบ่อย
คนที่นั่นเขาก็หวาดระแวงก็เลยน่าจะคิดว่า
เป็นคนเดียวกันเป็นนายบอยหรือเปล่า
เนี่ยค่ะจับกลุ่มตัวได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะใครที่เคยชุดชั้นในหายก็ลองไปตรวจสอบดู
จะได้แจ้งข้อหาเพิ่มเติมก็ได้นะคะ